คุณผู้ชมครับเจาะลึกประเด็นร้อนในวันนี้ครับ
ว่ากันด้วยนโยบายการปราบปรามมาเฟียและผู้มีอิทธิพลของรัฐบาลนะครับ
ดูเหมือนว่านโยบายนี้โจทย์นี้จะถูกท้าทายจากเจ้าหน้าที่รัฐ
หลายครั้งหลายเหตุการณ์มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
และล่าสุดกับกรณีที่เกิดขึ้นกับลูกเขยของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ลูกเขยของคุณชาดาไทเศษครับ
พฤติกรรมต่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้รวมถึงล่าสุดนี้
จะทำให้นโยบายการปราบปรามมาเฟียและผู้มีอิทธิพลนั้น
กลายเป็นเสือกระดาษหรือไม่

แต่การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการล่อซื้อและจับกลุ่ม
กรณีเรียกรับสินบนจากผู้ประกอบการ
ทำโครงการก่อสร้างระบบประปาในพื้นที่ตำบลตรุกดู่อำเภอทับทันและตำบลหาดทนงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
สวนทางกับคำพูดของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยอย่างสิ้นเชิง
ที่สำคัญหนึ่งในขบวนการตบทรัพย์เรียกเงินจากผู้ประกอบการ
ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนแต่เป็นลูกเขยของชาดานั่นเอง
กรณีนี้คนอีสานจะพูดว่าหมดคำสิว่าว
การประกาศปราบผู้มีอิทธิพลของรัฐบาลเหมือนเสือกระดาษ
เพราะบรรดาขาเล็กขาใหญ่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐต่างไม่แยแสต่อคำขู่ใด
ยังคงดำเนินการท้าทายรัฐแบบไม่ไว้หน้า
ไม่ว่าจะเป็นคดีกำนันนกยิงตำรวจตาย
แล้วก็นายกเทศมนตรีบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ
เรียกตบทรัพย์ผู้ประกอบการ หนึ่งล้านห้าแสนบาท
กรณีที่เกิดขึ้นนี้ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี
เมื่อประธานกรรมธิการการปกครองกรวีปริศนานันทกุล
หากไม่ได้ใช้อำนาจหน้าที่รังแก่หรือข่มเหงประชาชน
ก็ไม่ได้อยู่ในข่ายของผู้มีอิทธิพล
รายชื่อของที่จังหวัดอุทัยเนี่ย
ถือว่าอยู่ในข่ายของผู้ที่มีอิทธิพลไหม

เขาอาจจะมีการทำผิดกฎหมายจริง
แต่เงื่อนไขที่สำคัญคือการกระทำผิดกฎหมายเหล่านั้นเนี่ย
มันเข้าข่ายกับการใช้อำนาจหน้าที่
ในการคุกคามในการรังแก่พี่น้องประชาชนหรือไม่

ไปการรังแก่ไปการกันแกล้งไปการข่มเหงประชาชนเนี่ย
ก็จะไม่ได้อยู่ในข่ายของผู้ที่มีอิทธิพล

ผู้ประกอบการชนะการประมูลสองโครงการ

เพราะร้านขายวัสดุก่อสร้างภายในจังหวัด
ถูกคำสั่งลึกลับห้ามขายวัสดุทุกชนิด
ให้กับบริษัทที่ชนะการประมูล
จนทำให้ผู้ประกอบการต้องเข้าไปเจรจากับเจ้าหน้าที่
ก่อนจะถูกเรียกเงินถึงหนึ่งล้านบาท
เพื่อให้ไฟเขียวในการทำงาน
กรณีนี้ต้องถามไปถึงนายกรวีว่า
ผู้ประกอบการถูกรังแก่ถูกข่มเหงหรือยัง
ในหลวงราชการที่เก้าเคยมีพระบรมราชวาท
พิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติ
ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธจังหวัดชลบุรีตอนหนึ่งว่า
บ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี
ไม่มีใครที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด
การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุข
รียบร้อยจึงมิใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี
หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี
ให้คนดีปกครองบ้านเมือง

ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน